มาดูกันต่อนะคะกับกระแสบุเภสันนิวาสนะคะต้องบอกว่ายอมรับว่าแรงจริงค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะพี่หน่องอรุโนชาเมื่อวานนี้ฉันไปเจอมาที่วัดบวรไปร่วมกิจกรรมค่ะ
แฟนคอละครคอนิยายด้วย
ของคุณรอมแพงค่ะได้ติดตามกันต่ออย่างแน่นอนนะคะ
เห็นบอกว่าเร็วนี้จะมีภาคสอง
จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปฟังพี่หน่องอรุโนชากันเลยดีกว่าค่ะ
ตกใจกันว่าโอ้โหแบบคือกระแสมันแรงมากค่ะก็ดีใจค่ะ
ก็ขอขอบคุณแทนทีมงานนักแสดงนะคะผู้กำกับแล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้
เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคือรถติดมากแล้วก็
ก็วัดชัยวัฒนารามของเราสวยงามนะคะ
ก็อยากให้ไปได้ไปชมวัดพุทธไทยสวรรค์
ก็สวยมากก็จะอยู่ในโลโก้ของละคร
เป็นอะไรที่มีเรื่องอาหารหรือหมูกระทะอย่างนี้ค่ะ

ภาคสองก็มีคนถามเยอะมาก
ก็เลยสอบถามตรงไปที่คุณลอมแพง
ก็บอกว่าอันนี้ได้คิดแล้วก็พล็อตไว้แล้ว
ก็จะเป็นภาคต่อจากบุเภสันนิวาส

เพราะว่าได้ส่งเสริมนะคะให้คนได้เรียนรู้
ประวัติศาสตร์ไทยด้วยเสื้อผ้าหน้าผม

พระนครศรีอยุธยาตอนนี้ก็โหแน่นขนาดมา

ซึ่งหลายคนก็ไปถ่ายรูปตามละครเลยนะคะตามรอย ท่องเที่ยวตามรอยคอละคร อาหารก็ทำให้ขายดิบขาย อาหารด้วยนะ
ในหลากหลายด้านนะคะทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปในอีกหลายรูปแบบด้วย ที่สำคัญนะคะถ้าอยากอ่านเรื่องย่อเร็วก่อนใครค่ะ

เพราะว่าพี่หน่องตอนนี้ยังตัดไม่เสร็จเลยนะ ใช่ค่ะ